ค่ะก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการชุมนุมในวันนี้นะคะ
ไม่ว่าจากกลุ่มไหนก็แล้วแต่รวมไปถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็การประชุมรัฐสภาเนี่ยนะคะไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยกลุ่มราศดรหกสาม
เขามีการนัดรวมตัวกันนะคะสักประมาณห้าโมงเย็น
ที่สามย่านสามแยกมิดทาวน์คุณผู้ชมตรงนี้นะคะ
นัดรวมตัวกันห้าโมงเย็นแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลานัดเนี่ย
เขาทยอยเดินทางมารวมตัวกันนะคะ ปลายทางของเขาคือมุ่งหน้าไปที่สถานทูตเยอรมนีค่ะ ครับ
เมื่อวานนี้ยื่นหนังสือได้สำเร็จนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงดูบรรยากาศตั้งแต่ตอนต้นก่อนค่ะ
บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามเมื่อวานนี้เป็นไปตามนัดค่ะ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะบรรยากาศตอนที่มีการเริ่มรวมตัวกัน
ครับก็ยังอยู่บนทางเท้าอยู่หน้าห้างอยู่นะฮะยังไม่ลง ถนนนะฮะในช่วงก่อนถึงเวลานะครับใช่ค่ะ
รวมตัวกันที่สามย่านนะคะหน้าศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
โดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยเป็นโต้โผเลยนะคะ
หลังจากนั้นช่วงเคารพธงชาติเวลา สิบแปด นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนไปยังถนนพระรามที่สี่นะใช้เส้นทางนี้มุ่งหน้าไปยังสถานทูตเยอรมนีถนนสาทรเหนือใช้ถนนพระรามที่สี่เนี่ยแล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรง
เข้าไปที่สถานทูตค่ะพอถึงหน้าสถานทูตเยอรมนีในเวลา สิบเก้านาฬิกา
เจ้าหน้าที่สถานทูตให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ส่งตัวแทนสามคนเข้าไปยื่นหนังสือมีนายจตุพัฒน์บุญพัฒรรักษา
หรือไผ่ดาวดิน นางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูลผลหรือมาย
ไปยื่นหนังสือต่อนาย เกิร์กชมิทนะคะเป็น
เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยค่ะก่อนที่ทั้งสามคนจะกลับออกมา
แล้วก็บอกมวลชนของตัวเองว่าได้ยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้ว
พร้อมทั้งหลังจากนั้นก็มีการปราศัยเหมือนเดิมค่ะยืนหนึ่งเลยสำหรับข้อเรียกร้องคือ
ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกนั่นเองนะคะ
คือบรรยากาศการชุมนุมนี่หมายนะคะ มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนปราศัยกันไปเรื่อยๆ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ฟังนะคะไม่ได้มีการปะทะหรือว่ามีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น
เวลาผ่านไปจนกระทั่งเวลาสักประมาณสามทุ่มการชุมนุมก็ยุติลงค่ะ
แกนนำขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยกำชัยชนะกลับบ้านแล้วบอกว่า
เตรียมฟังประกาศนัดหมายครั้งต่อไป ถ้าเกิด ว่า คือมาย เขาก็พูด ว่าทางสถานทูตเขาก็รับหนังสือ
เขาพิจารณาอะไรต่างนานานะหมายก็บอกว่า
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการชุมนุมวันนี้เหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าให้รอฟังครั้งต่อไปนะคะว่าจะมีการนัดหมาย
เมื่อไหร่อย่างไรถ้าเกิดว่าข้อเรียกร้องข้อแรกเนี่ย
ออกจากตำแหน่งการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม
มันมีภาพถ่ายอาหารของตำรวจควบคุมฝุงชน
ที่ไม่เหมาะสมทั้งเรื่องของคุณภาพแล้วก็ปริมาณของอาหาร

สื่อโซเชียลเขาโจมตีกันเยอะเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์นี้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติป้ายแดงค่ะ
ได้มีการสั่งการให้พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบ

เดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
สุ่มตรวจดูอาหารการกิน
ว่าที่สื่อสังคมออนไลน์
เขามีการแชร์กันทั้งเรื่องของคุณภาพแล้วก็ปริมาณอาหารเนี่ย
เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าปรากฏว่าพอไปตรวจแล้ว
ไม่พบว่ามีคุณภาพอาหารที่มีคุณภาพต่ำกว่าเกณฑ์

อีกหนึ่งประเด็นที่มีการเฝ้าติดตามกันมาเป็นระยะแล้วแหละนะคะ
หลังจากที่สารอุทธรภาคห้าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่มีเงื่อนไข

ทันทีที่สารอนุญาตให้ปล่อยตัวนะปรากฏว่าตำรวจจากสนชนะสงครามค่ะ
เข้ามาอายัดตัวเลยไปดำเนินคดีตามไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ในข้อหายุโยงปลุกปั่นตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกแล้วก็ความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ
จากกรณีที่ทนายอานนท์ไปปราศัยในกิจกรรมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตย
เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือมีคดีรออยู่มีการแจ้งความไว้หลายสอนอนะฮะ
แล้วก็หลายท้องที่นะครับดังนั้นเมื่อยังไม่ทันออกมาก็ถูกอายัดตัวต่อนะฮะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ทนายอานนท์เปิดหน้าต่างของรถตู้คันนี้
เพื่อออกมาทักทายกับมวลชนได้นะฮะทนายอานนท์ก็นี่แหละครับ
มีคนไปเซลฟี่ด้วยจับไม้จับมือแล้วก็ได้มีการพูดกับกลุ่มมวลชนสักนิดหนึ่ง
พร้อมกับบกไม้บกมือให้กับมวลชนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในรถตู้เนี่ยนอกจากทนายอานนท์แล้วเนี่ย
ก็เป็นตำรวจจากสนชนะสงครามเนี่ยนะคะ
เอารถตู้มารับถึงเรือนจำที่เชียงใหม่นะคะ

โดยได้มีการคุมตัวทนายอานนท์ขึ้นรถตู้ออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้า
ปลายทางคือสนชนะสงครามกรุงเทพมหานครเมื่อคืนนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเช้านี้กันหน่อยนะคะ
เช้าวันนี้คุณกฤษดางนุจจรัสหนึ่งในทีมทนายความของทนายอานนท์เนี่ย
ได้เดินทางไปที่นี่เลยนะคะสนชนะสงคราม
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงขั้นตอนในการเตรียม

เบื้องต้นได้มีการเตรียมใช้ตำแหน่งสอสอนักวิชาการหรือเงินสด
เป็นหลักประกันในการประกันตัวทนายอานนท์ค่ะ
แต่ก็มีเหตุผลที่จะขอให้ศาลในการพิจารณา
คือเป็นเพราะว่าทนายอานนท์เป็นทนายความ
มีภารกิจต้องว่าความให้กับลูกความ
แล้วก็ทนายอานนท์ไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ซึ่งถ้าเกิดว่าดูตามหลักเกณฑ์แล้ว
หากศาลยังไม่มีคำพิพากษา
จะต้องปล่อยตัวผู้ถูกจับกลุ่มชั่วคราว

เว้นแต่ผู้ถูกควบคุมคนนั้น
จะมีพฤติกรรมพฤติการคือหลบหนี

กับพยานหลักฐานนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ดูจากพฤติกรรมของทนายอานนท์แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมตรงนี้
ทั้งเรื่องของการหลบหนีแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
ทีนี้มีญาติแล้วก็เพื่อนฝูงของทนายอานนท์ค่ะเมื่อเช้าก็มาเยี่ยมด้วยนะคะ

เครียดค่ะดูไม่มีความวิตกกังวลเพราะอะไรล่ะ
นั่งดื่มกินกาแฟกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกับเพื่อนกับญาติเมื่อเช้า

ทีนี้ก็ต้องดูว่าจะได้รับการประกันตัวในชั้นศาลหรือไม่อย่างไร
หรือว่าจะถูกควบคุมตัวไปที่ไหนเพราะมันมีผลนะ
นายอานนท์มาถูกควบคุมตัวในพื้นที่กรุงเทพนคร
ก็มีผลต่อการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรเขาด้วยนะฮะ